สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัด

ละครและภาพยนตร์ไทย
ห้า หนุมาน
นครไทย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัด น้ำพริก
ละครและภาพยนตร์ไทย หนุมาน

ถ้าพร้อมแล้วแม่น้ำค้าง เลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

แม่น้ำค้างเลือกตอบเรื่องน้ำพริกเป็นข้อแรกครับ
แม่จ๋าคิดยังไงถึงได้มาขายน้ำพริกอะครับ
หารายได้ทางออนไลน์อะค่ะเพราะว่าต้องหาเงินรักษาลูก
เราต้องคือทางนี้ทางเดียวที่เราทำได้
เอาล่ะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
ตัวเลือกใดคือน้ำพริกปลาย่างของแม่น้ำค้าง
ตัวเลือกที่หนึ่ง ก็คือถ้วยที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองถ้วยที่สอง
ตัวเลือกที่สามถ้วยที่สามและตัวเลือกที่สี่

ไม่ใช้แตงด้วยนะครับไม่ใช้แตงด้วย
เขาให้เอาแตงจิ้มแล้วก็กิน
อันนี้ชิมโดดเลยนะครับน้ำพริกปลาย่างของแม่น้ำค้าง
แม่ทำน้ำพริกมาหนึ่งปีแล้วค่ะ

สีพริกที่บ้านเป็นสีอะไรแล้วก็แม่ใส่ปลาเยอะจ้ะ

ถ้าพร้อมแล้วแม่น้ำค้างเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองถ้วยที่สองครับ
เราจะยังไม่เฉลยนะฮะเดี๋ยวเรารอให้ครบทั้งหมดสี่ข้อก่อนนะครับในช่วงหน้า
น้ำค้างยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เลือกน้องเมย์แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเมย์ขึ้นมาตอบคำถามครับ
ตอนนี้เหลืออยู่ด้วยกันอีกสี่เรื่อง

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัด
ละครและภาพยนตร์ไทย

เสียง

ขอให้โชคดีนะครับ
เชิญน้องเมย์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เมื่อสักครู่คุณแม่เลือกเรื่องนี้ให้
ถ้าเป็นน้องเมย์เองในใจน้องเมย์เลือกเรื่องไหนครับ

อำเภอนครไทย นี่ไง
มันเป็นการที่วางเรื่องนะฮะวางเรื่องว่าจะถูกจะถูกใจกับคนในครอบครัวไหม
คนที่จะขึ้นมาต่อไปเขาจะมั่นใจแค่ไหนนะครับ
แต่ก็ไม่น่าจะยากนะลูกนะ ถ้าเราพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองพิศนุโลกนะครับ
ก็คงจะไม่พ้นหลวงพ่อพุทธชินราชถูกไหมลูก
ค่ะ เพราะว่าใครไปใครมาก็จะต้องแวะสการะบูชา
เพราะว่าท่านเป็นพระพุทธรูปที่ พุทธลักษณะที่งดงามมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ
หนูเคยไปไหว้ไหมลูกเคยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ไม่ใช่พุทธลักษณะของพระพุทธชินราชที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
วรมหาวิหารจังหวัดพิศนุโลก ตัวเลือกที่หนึ่ง
พระเกศรัศมียาวเป็นเปลวเพลิง ตัวเลือกที่สอง
ปางมารวิชัย ตัวเลือกที่สาม พระพักหันทางทิศตะวันออก
ตัวเลือกที่สี่ทำจากสำลิดลงรักปิดทอง
จริงๆ หนูเคยไปไหว้พระพุทธชินราชที่วัดพระศรี คุ้นๆ หนูก็เลยตอบข้อที่สี่ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วน้องเมย์เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ข้อสี่ค่ะ
ตัวเลือกที่สี่ทำจากสำริดลงรักปิดทองครับ
จะยังไม่เฉลยเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ
น้องเมย์จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ คุณยายค่ะ
คุณยายแหลงแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้คุณยายแหลงขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลืออยู่สามเรื่องนะครับอำเภอนครไทย
แล้วก็ละครและภาพยนตร์ไทย และหนุมาน ละครและภาพยนตร์ไทยค่ะ
ทำไมถึงเลือกละครและภาพยนตร์ไทยครับ ยายชอบดูละคร
เอาละครับถ้าอย่างนั้นขอให้ยายแหลงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ยายกระซิบอะไรกับหลานหนูอยากรู้

ไม่อยากเอาไม่ภาพยนตร์ไทยนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย
ทำไมยายชอบเหรอครับเรื่องฮานุมาน ชอบดูทุกวัน
แต่หลานเลือกละครและภาพยนตร์ไทยให้แล้วอะเนาะก็ต้องตอบแล้วนะ
ชอบดูละครไหมล่ะครับ ก็ดูบ้างบางครั้งก็ไม่ชอบก็ไม่ดู
ละครผีชอบไหมฮะ เคยดูไหม ดูแต่ว่าก็ไม่ค่อยดูอะ
มัน หลาน กลัวหลานกลัว เอายังไงแน่เอาไงแน่ อ๋อ มีหลานเล็กๆหลานจะกลัว
แบบว่าเขาจะกลัวหนังผีอะไรอย่างเงี้ย เคยดูเรื่องแม่นาคไหม?
ก็เคยมาสมัยก่อน ละครเรื่องนี้แม่นาคเนี่ยนะครับ
จริงแล้วเอากลับมาทำหลายครั้งมากเลย หลายครั้งมากเลย
ละครก็ดีเป็นภาพยนตร์ก็ดีในเรื่องแม่นาคเนี่ยนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ คือ
นักแสดงคนใดต่อไปนี้ไม่เคยรับบทแม่นาค ตัวเลือกที่หนึ่ง ใหม่ดาวิกา
ตัวเลือกที่สองอ้ำพัชราภา ตัวเลือกที่สามนุ่นวรนุช
ตัวเลือกที่สี่ทรายเจริญปุระ
ก็ยังว่านะระหว่างอ้ำกับ ทรายเจริญปุระนี่ก็ มันก็สูสีกัน
ก็จะเลือกอ้ำก็กลัวจะเป็น ทรายเจริญปุระ ถ้าพร้อมแล้ว
ยายแหลงเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ตัวเลือกที่สี่ ตัวเลือกที่สี่ค่ะ
คุณซายเจริญปุระครับ
เหลืออีกข้อเดียวเท่านั้นยายจะเลือกเรื่องไหนให้ตาแหลมขึ้นมาตอบคำถาม
ครับ ตอนนี้ อำเภอนครไทยค่ะ เอาเลยเหรอครับ เอาเลยค่ะ
มีแค่คนเดียว ขอให้โชคดีครับขอเชิญตาแหลมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตาอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วครับนครไทยเนี่ย ผมอยู่มา สามสิบกว่าปีแล้วครับ
ก็คือตั้งแต่แต่งงานกับยายเลยเหรอครับ ครับ ตาเคยเขียนจดหมายไหม
ไม่เคยเลยครับ อ้าวแล้วตอนจีบกับยายทำไงอะ จีบก็พูดเอาเลยคำคำพูดเลยครับ
ที่พยายามที่จะถามเนี่ยครับเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รหัสปรายศนีย์ของอำเภอนครไทย คือตัวเลือกใด
ตัวเลือกที่หนึ่ง หกห้าสองศูนย์หนึ่ง ตัวเลือกที่สอง หกห้าสองหนึ่งศูนย์
ตัวเลือกที่สาม หกห้าหนึ่งสองศูนย์ ตัวเลือกที่สี่ หกห้าศูนย์หนึ่งสอง
แม่น้ำค้างกับหลานเมยิ้มเลยอะเพราะว่าต้องส่งของอยู่ตลอดใช่ไหมแม่
ผมก็บอกตรงนะครับผมก็ไม่เคยเข้าเคยออกไม่เคยเข้าตลาดหรือเข้าตลาด
แต่ว่าไม่เคยส่งของที่รหัสตะกี้นะ
แล้วก็ไม่รู้จักรหัสมันก็เดาสวดไปนะครับ ตาเลือก ตัวเลือกที่หนึ่งครับ
หกห้า สองศูนย์หนึ่งครับ ตัดตัวเลือกแรกที่ตาเลือกไป
ผมให้โอกาสตาอีกครั้งหนึ่งครับ ตัวเลขสี่ครับ หกห้าศูนย์หนึ่งสองครับ
แหลมเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ หกห้าศูนย์หนึ่งสองครับ
ก็ต้องมาดูกันว่าครอบครัวของเราที่จะมากู้วิกฤตในวันนี้
จะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ไหม
คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเอาใจ
ช่วยครอบครัวของแม่น้ำค้างจากจังหวัดพิศนุโลก
แล้วช่วงหน้ามาฟังเฉลยไปพร้อมกันนะครับ

ตัวเลือกใดคือน้ำพริกปลาย่างของแม่น้ำค้าง

ถูก